เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นความเข้าใจผิดของคุณวิราชนะครับ
เนื่องจากว่าในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศ สองพันห้า
คุณวิราชได้ขอเอกสารจากกรุงเทพมหานครนะครับ

ซึ่งเรื่องนี้ผมได้สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักจราจรขนส่งแล้วนะครับ
ตั้งแต่ปี ห้าหก ขึ้นไปเนี่ยเป็นต้นไปนำมาถ่ายเอกสารแล้วก็ขออนุญาตผมผมอนุญาตนะให้ส่งเอกสารดังกล่าวให้คุณวิลาศได้ตรวจสอบได้ สัญญาทั้งหมดตั้งแต่ปี ห้าหก เกิดขึ้นนั้นเรามีสัญญาทั้งหมดไปทั้งสิ้นนะครับ ในปี ห้าหก และ ห้าเจ็ด และ ห้าแปด ทั้งหมดเนี่ยมี
ทั้งหมด เอ่อ หก สัญญานะครับ เป็นจำนวนกล้องทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
กว่ากล้องตามที่คุณวิราชแจ้ง นั่นเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นตั้งแต่
ปีห้าหกเป็นต้นไปนะครับส่วนข้อเท็จจริงที่ท่านผู้ว่า
หมด ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กล้อง โดยเป็นกล้อง
ที่ดำเนินการติดตั้งและใช้งานได้แล้วเนี่ย สี่หมื่นเจ็ด
พันเจ็ดร้อยสิบเก้า กล้อง นี่คือข้อเท็จจริงนะครับที่ขอ
ยืนยันว่าประชาชนอุ่นใจได้เรามีกล้องที่พร้อมจะ
รักษาดูแลประชาชนทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ
สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า กล้องที่ดำ
เนินการไปแล้วยังเหลืออีกประมาณหมื่นกว่ากล้องซึ่ง
คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี ห้าเก้า นี้นะครับ หลังจาก
นั้นแล้วกรุงเทพนครทั้งหมดจะมีกล้องเกือบ หกหมื่น ตัว
ครับไม่ใช่หมื่นตัวครับ การจัดซื้อจัดจ้างกล้อง ซี ซี
ทีวีของกรุงเทพมหานครทุกครั้งเนี่ย ใช้วิธีการ
ตามสำนักงบประมาณนะครับคือนอกจากนั้นก็ใช้รายละเอียดทั้งหมด
ของตามข้อบังคับของสำนักนายกรัฐมนตรีคือการ e-auction
ไม่มีการจัดซื้อจ้างรายใดเลยที่ใช้วิธีกรณีพิเศษนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าการดำเนินการตามวิธีการของสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าด้วยการอีออคชั่นแล้วยังทุจริตอีก เอ่อผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
นอกจากบอกว่าขอให้คุณวิราชเนี่ยได้พิจารณาขั้นตอนและให้เกียรติ
ข้าราชการในการดำเนินการเพราะทุกเรื่องที่ข้าราชการดำเนินการนั้นน่ะ
เป็นเรื่องของระเบียบซึ่งสำคัญที่สุดก็คือการดำเนินการตามระเบียบให้ถูกต้องตามกฎหมาย
และผมขอยืนยันครับได้ตรวจสอบแล้วการดำเนินการขั้นตอนต่างนั้นถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิ้นครับ
แล้วก็ในกล้องของกรุงเทพมหานครจะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งก็คือเชื่อมสัญญาณกับ optic
แล้วก็ส่งภาพทั้งหมดมาที่กรุงเทพนครไปที่หน่วยงานของรัฐ
คือไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยไปที่กองทัพนะครับ
แล้วก็ไปที่สำนักงานเขต สิบสอง เขต เอ่อ บางส่วนของ สี่หมื่นเจ็ดพัน
ก็คือเป็นกล้องอิสระซึ่งหมายความว่ากล้องนั้นจะติดตั้งอยู่ใน
เขตพื้นที่ในซอยลึกหรือว่าในเขตพื้นที่ที่ไม่สามารถจะโยงสาย
ระยะเวลาในการเก็บภาพประมาณ สามสิบ วัน
ถ้าไม่มีเหตุใน สามสิบ วันนั้นภาพจะถูกลบในวันที่หนึ่งนะครับแล้วบันทึกวันที่ สามสิบเอ็ด แทน
ความจริงเรื่องนี้ต้องขออนุญาตกลับเรียนก่อนว่า
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยแต่เลิกเริ่มคือเป็นประเด็นการเมืองนะครับ
ซึ่งการดำเนินการของกรุงเทพมหานครนั้นเพื่อความสุขของประชาชน
แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรและวิกฤตในการเดินทางของประชาชน
ตั้งแต่ระบบแรกคือที่เห็นก็คือข้ามสะพานสาธรณ์นะครับ
ไปจนถึงตอนนี้ถึงบางว่าส่วนทางทิศตะวันออกเนี่ยตั้งแต่พระขนงไปจนถึงแบริ่ง
ส่วนนี้คือส่วนต่อขยายที่กรุงเทพมหานครลงทุนเองทั้งหมดนะครับ
เรื่องดังกล่าวเมื่อกรุงเทพนครดำเนินการสำเร็จแล้วปรากฏว่าพรรคการเมืองต่างพรรคเนี่ยได้นำเรื่องดังกล่าว
ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าผู้สื่อข่าวยังคงจำเรื่องนั้นได้อยู่นะครับ
ท้ายสุดเมื่อเรื่องดำเนินการถึงสำนักงานอายการสูงสุด
จึงกลายเป็นให้ส่งเรื่องต่อสำนักงานปปชซึ่งผมบอกได้ว่าวันนี้ขบวนการนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของปปชนะครับ
ในการที่คุณวิราชมาพูดถึงประเด็นนี้การให้ข่าวจึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งว่าจะไม่ไปกระทบกับการดำเนินการของปปช.
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเล่าคร่าวๆว่า วิธีการที่คุณวิราชพูดนั้นไม่เป็นจริงเลยแม้แต่ข้อเดียว
ไม่ว่าจะเรื่องของการร่วมทุนแสดงว่าคุณวิราชไม่เข้าใจนะครับ ว่ากระบวนการขั้นตอนที่กรุงเทพมหานครลงทุนเองแล้ว
ดำเนินการเดินรถเองนั้นสิ่งที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือประชาชนครับ
วันนี้จะพบว่าค่าโดยสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยกรุงเทพมหานครสามารถที่จะ พิจารณาในเรื่องของเศรษฐกิจนะแล้วก็เลือกค่าโดยสารที่เหมาะสมที่สุดให้ประชาชนเป็นทางเลือกในการเดินทาง
เพราะว่าโครงการทั้งหมดนี้สร้างขึ้นโดยภาษีของประชาชน
แน่นอนที่สุดเมื่อเอกชนทำงานจะต้องมีกำไรกำไรเกิดขึ้นตรงนั้น ก็ส่งผลกระทบกับการเดินทางประชาชนหรือไม่
ถ้าส่งผลกระทบกรุงเทพนครก็ยอมไม่ได้
เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงตัดสินใจให้กรุงเทพมหานครดำเนินการเดินรถเอง
โดยใช้วิธีการว่าจ้างบริษัทกรุงเทพธนาคม
ซึ่งเป็นวิสาหกิจของกรุงเทพนครไม่ต้องเข้าพรบร่วมทุนนะครับ
วิสาหกิจตรงนี้เนี่ยจดทะเบียนแล้วก็ดำเนินการผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งของกรุงเทพมหานคร
เราจ้างให้เขาเนี่ยเป็นผู้เดินรถนะครับ
โดยรายได้จากการเดินรถและค่าใช้จ่ายในการเดินรถทั้งหมดเนี่ยกระทบกันที่งบประมาณของกรุงเทพมหานครทุกปี
ซึ่งทุกปีก็จะมีการตรวจสอบจากส่วนของผู้พิจารณางบประมาณคือสภากรุงเทพมหานครได้พิจารณางบประมาณก้อนนี้ แล้วก็อนุมัติในการเดินรถทุกปีครับ
เพราะฉะนั้นการที่พูดลักษณะดังกล่าวของคุณวิราชก็คือเอ่อพูดในเรื่องที่ เป็นความเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิงนะครับ
โดยเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนอกจากนี้ผมคงให้สัมภาษณ์ลึกไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าอาจจะไปทำให้การดำเนินการของปปชเนี่ยมีปัญหานะครับ
แล้วก็อาจจะไม่อยากจะพูดให้เกินไปจากจุดที่ท่านปปชมีอำนาจในการดำเนินการเพราะฉะนั้นคุณวิราชควรจะหยุดเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องดังกล่าวอยู่ในกระบวนการขั้นตอนปปชแล้วครับ
ต้องชี้แจงก่อนว่าเงิน สามสิบเก้า ล้านบาทนี้ไม่ได้มาจากเรื่องของงบฉุกเฉินหรืองบอะไร เป็นงบที่อยู่ในข้อบรรญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็นเงินงบกลาง หรือรายการเงินสำรองจ่ายทั่วไปนะซึ่งท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้รับอนุมัติไว้จำนวน สามร้อย ล้านบาท สามารถใช้ได้ใน สี่ ประเด็นสำคัญ
สำคัญหนึ่งก็คือรายจ่ายที่มีความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ก็เร่งด่วนครับแต่ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องความเดือดร้อนประชาชน
ท่านผู้ว่าก็ไม่ได้ใช้อำนาจตามข้อนี้นะครับข้อสองคือเป็นรายจ่ายตามคำพิพากษาตามกฎหมาย
เช่นค่าสินใหม่ทดแทนค่าปรับถอนค่าชำระหนี้ตามคำพิพากษาอื่นๆ
ท่านผู้ว่าสามารถอนุมัติใช้ได้จากหนึ่งในหัวข้อนี้นะครับ ข้อที่สามก็คือเป็นรายจ่ายตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล
ซึ่งในปีที่ผ่านมาได้บันทึกในบัญชีงบประมาณกรุงเทพมหานครเราได้ใช้ไปหลายเรื่องนะครับ
ให้เราก็ดำเนินการนะครับโดยใช้งบประมาณก้อนนี้ที่สี่ก็คือรายจ่ายตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ซึ่ง มีไปถึงประชาชนโดยตรง
เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่ารายการกรุงเทพมหานครได้ใช้งบประมาณ
ล้านบาทจากงบกลางโดยใช้อำนาจตามข้อสี่นี้นะครับ

ซึ่งเป็นการจ้างนะครับไม่ได้การซื้ออุปกรณ์

ซึ่งเราคาดการณ์กันว่าจะมีผู้เข้าชมประมาณสี่แสนคน
เฉลี่ยแล้วถั่วเฉลี่ยละคนละประมาณร้อยบาท
เงินร้อยบาทนี่ก็จะทำให้เกิดภาคเศรษฐกิจขยายตัวที่นี่นะครับ
เกิดการซื้อขายต่างตามถนนคนเดินที่เราเห็นอยู่

รวมทั้งการที่ประชาชนได้ถ่ายภาพสวย
แล้วก็สนับสนุนการท่องเที่ยวของกรุงเทพนครซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ
เราอยากให้มีการสนับสนุนการท่องเที่ยวฟื้นตัวการท่องเที่ยวกลับมา
ซึ่งเหตุการณ์ที่ราชประสงค์ทำให้ท่านว่าหนักใจ
ทำอย่างไรให้กรุงเทพนครซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนั้นได้รับรางวัลเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีก
เราเคยได้รางวัลมามากมายนะครับอยู่ที่ตู้
ซึ่งปีนี้ท่านผู้ว่าก็ตัดสินใจว่าวิธีการส่งมอบความสุข
แล้วก็ให้ประชาชนช่วยกันถ่ายภาพ
ถ่ายภาพและอัพโหลดขึ้นไปยังโซเชียลมีเดีย
ไปอินสตาแกรมไปทวิตเตอร์ต่างๆนานาซึ่งทั่วโลกจะได้เห็นภาพความสวยงามของกรุงเทพมหานครมหานครแห่งสีสันแล้วก็เพื่อการท่องเที่ยวด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตบอกว่า ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้เข้าชมงานทั้งหมดที่เราเก็บตัวเลขไว้ขณะนี้
ยังไม่ยังไม่ขออนุญาตบอกเป็นตัวเลขทางการนะครับ
ขออนุญาตบอกว่าเป็นตัวเลขที่ผู้รับจ้างส่ง รวมทั้งหน่วยงานของกรุงเทพมหานครช่วยกันนับแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับ
ถ้า หนึ่ง ล้านคนก็คือต้นทุนในการจัดส่งคืนความสุขครั้งนี้ประชาชนตกประมาณท่านละ สามสิบเก้า บาท
ยังเหลือเวลาจัดงานอีก ยี่สิบเจ็ด วันนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน
ซึ่งไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีประชาชนมาอีกมากเท่าไหร่
แต่หนึ่งล้านคนที่ผ่านมาถามว่าเป็นประชาชนดูครั้งเดียวหรือไม่ จากการสอบถามพบว่าไม่ใช่ครับ
ครั้งแรกอาจจะมาดูเองตามคำเชิญของสื่อตามคำเชิญของสตงนะครับ
มาตรวจช่วยกันตรวจสอบว่ามีความสวยงามถูกต้องจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าครั้งที่สองที่สามนี่พาเพื่อนพาครอบครัวมาดูนะครับ
ก็ขออนุญาตขอบคุณทางสื่อที่ได้ช่วยกันแถลงข่าวช่วยกันชี้แจงให้จนให้ประชาชนอยากที่จะมาเห็น
แล้ววันนี้เองก็ยังมีหน่วยงานต่างที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับขอเข้ามาขอเข้ามาชมงาน
ซึ่งเราก็กำลังพยายามนะครับจะจัดสรรเนื่องจากจากการจัดงานไฟจัดกลางคืน
เพราะฉะนั้นการเดินทางของภาคประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นผมขอยืนยันว่ากรุงเทพมหานครใช้งบประมาณในข้อบรรญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านผู้ว่าไม่ได้ไปฉก
ของใครมาหรือว่าฉกเงินของกองกลางหรือของส่วนที่อื่นมาใช้ในการนี้นะครับ
เป็นเงินที่มีอยู่ตามข้อบรรยัติตามงบประมาณแล้วนะครับ อีกประเด็นหนึ่ง เรื่องอะไรคะ
ก็รายได้วันนี้ที่บันทึกเฉพาะพ่อค้าแม่ขายที่หนึ่งก็คือมาจาก Bangkok Brand นะครับที่เราจัดมา สิบ ร้านทุกคืน ห้า คืนนะครับ
สองคือมาจากที่เขตพระนครจัดพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในบริเวณริมถนนหรือกลางถนนคนเดินนะครับ
วันนี้เฉลี่ยไม่ไม่เฉลี่ยรวมแล้วนะครับห้าวันประมาณห้าล้านห้าแสนบาท เกิน เกินก็ คงคงถึงถึงสิ้นเดือน
เฉพาะรายได้ที่กระจายสู่ประชาชนส่วนนี้ก็คงเกินงบประมาณที่กรุงเทพมหานครดำเนินการลงทุนไปแล้วนะครับ
ส่วนการอัปโหลดภาพต้องบอกว่าขณะนี้มีภาพที่อัปโหลดขึ้นสู่โซเชียลมีเดียแล้วก็ขึ้นสู่ Instagram แล้วมั่นใจมากกว่าล้านภาพแล้วเช่นกันนะครับ
สมมติว่าคนมาล้านคนถ่ายคนละรูปอัปโหลดขึ้นเนี่ยก็คือหนึ่งล้านภาพแล้วถ้าหนึ่งล้านภาพเนี่ยเราคิดง่ายๆวันนี้ห้าวันที่ผ่านมาเราไปจ้างเอกชนให้ช่วยถ่ายภาพสวยๆอัปโหลดขึ้นตามโซเชียลให้หน่อยตาม Facebook ให้หน่อยค่าจ้างประมาณตกภาพละยี่สิบบาทตรงนี้ก็เฉพาะห้าวันนี้ก็ยี่สิบล้านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินการโครงการนี้ หนึ่งก็คือการดำเนินการขั้นตอนตามระเบียบราชการนั้นขอยืนยันว่าเราใช้งบที่ถูกต้องท่าน